ผลการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกนะครับมีเกมนัด Friday Night หนึ่งคู่
แต่ว่าผมขออนุญาตพูดถึงหลังจบเกมแล้วกัน ผู้ตัดสินในเกมคู่หนองบัวครับ
กับทางราชบุรีเนี่ยนะครับอย่างเปาตีก็คือคุณธิติชัยนวลจันทร์
ถ้าใครดูบอลไทยมานานเนี่ยก็ค่อนข้างจะคุ้นชื่อผมนี่โอ้โห
น่าจะรู้จักเขาตั้งแต่สมัยเขาเป่าเป็นเป็นดาวรุ่งเป็นเป็นผู้ช่วยผู้ตัดสินจนขึ้นมาเป็นผู้ตัดสินนะครับ
ครับ ก็หลังจบเกมนี้เนี่ยเจ้าตัวเดินทางกลับบ้านครับต้อม อืมครับ
คือไม่แน่ใจว่าจะกลับไปที่บ้านคือเขาเป็นคนอีสานนะ ครับ
แต่ว่ามีสองกรณีคือคาดการณ์ว่าอาจจะกลับมาที่กรุงเทพด้วย
แต่ที่สำคัญเนี่ยก็คือเห็นเขาบอกกันว่ารถเนี่ยเสียหลัก
แล้วก็มันก็แหกโค้งไปพุ่งชนต้นไม้ ตอนแรกบอกว่าน่าจะเป็นอาการเนี่ยวูบครับ
อืม อ่าวูบเหมือนแบบหมดสติไปแบบนอนน้อยอะไรเงี้ยนะครับ ครับ
แต่พอ แพทย์เนี่ยได้วินิจฉัยอาการแล้วเขาบอกว่าหัวใจวายเฉียบพลัน อืม
ระหว่างขับรถกลับนี่แหละ และสุดท้ายเนี่ยก็คือเจ้าตัวก็หมดสติไปนะ ครับ
แล้วก็รถก็เสียหลักแล้วก็พุ่งไปชนต้นไม้ครับ ครับก็เกิดเหตุประมาณสี่ทุ่มนะครับ
บนเส้นทาง ช่วงตำบลบ้านนามะเฟืองนะครับ ใช่ใช่
นะครับแล้วก็รอญาติมาติดต่อนะครับ
ทีนี้ก็มีการเล่าให้ฟังนะครับจากทางทีมงานผู้ตัดสินที่ไป เป่าในเกมนี้นะครับ
ทั้งคุณชายาคุณสุริยาคุณไพศาลนะครับ
คุณวิทยาที่ทำหน้าที่ผู้ประเมินผู้ตัดสินแล้วก็คุณศรีพิทยานะครับ
ผู้ควบคุมการแข่งขันก็เดินทางไปโรงพยาบาลนะครับเพื่อประสานงานต่าง
แล้วก็เปิดเผยนะครับว่าตามร่างกายของเปาติธิติชัยเนี่ย
ไม่ได้มีบาดแผลแล้วก็ไม่ได้มีรอยอะไรเลย นี่พวกเนี้ยที่เขาไป
เขาไป ดูศพที่โรงพยาบาลไงครับครับ ก็เล่าเสริมอีกนะครับ ว่าจับ กลับไป กลับบ้าน ดีกว่า ที่จะ
ร่างกายของเปาตีก็ยังดูแล้วยังอุ่นๆนะครับเหมือนคนนอนหลับเฉยๆนะครับ
แล้วก็ไปดูศพคุยกับหมอหมอก็เอ็กซาเรย์มาแล้วนะครับ
ภายในเนี่ยไม่มีบาดแผลไม่มีกระดูกหักนะครับ
หรือว่าอวัยวะฉีกขาดอะไรเลยนะครับโดยหมอก็สันนิษฐานนะครับ
นะครับหลังตัดสินเกมดังกล่าวนะครับก็มีรายงานอีกนะครับ
ว่าคุณธีทิชัยเนี่ยยืนยันว่าจะกลับบ้านทันทีนะครับ
เนื่องจากระยะทางจากสนามพิชยาสเตดียม
ใช้เวลาเดินทางไม่ถึงสามชั่วโมงด้วยกันเจ้าตัวไม่มีอาการเพลีย
อาการเหนื่อยล้าให้เห็นนะครับซึ่งสาเหตุที่ต้องกลับบ้านที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ก็เพราะว่าต้องไปช่วยที่บ้านซื้อของตอนเช้านะครับเพราะว่าที่บ้านของเปาตีเนี่ย
ก็ค้าขายด้วย นะครับทั้งนี้เรื่องของงานศพก็จะรอครอบครัวสรุปอีกครั้งนะครับ ครับ
แต่ว่ารายงานล่าสุดก็ออกมาบอกแล้วว่าจะกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดจังหวัดสุโขทัยนะครับ
ก็ฟังประวัติกันหน่อยนะสำหรับทางเป๋าตีคุณธิติชัยนะครับ
ก็เกิดวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ
ปัจจุบันก็อายุสี่สิบสามปีนะครับก่อนเสียชีวิตเนี่ย
เป็นผู้สินชั้นหนึ่งนะครับทำหน้าที่ในไทยลีกมาแล้วสี่นัด
แล้วก็เป็นผู้ตัดสินที่สี่จำนวนสามนัดนะครับ
เคยเป็นผู้สินฟีฟ่าด้วยในช่วงปี สองพันสิบแปด นะครับถึง เอ่อ

ขึ้นเป่าฟีฟ่าก่อนนะครับแล้วก็เคยเป็นผู้ตัดสินอาชีพเนี่ย
ก็คือในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด นะครับ
สองปีด้วยกันคือก่อนนั้นที่ผมบอกแหละว่าเขาเป็นผู้ช่วยผู้สินมาก่อน
แล้วก็เพิ่งขึ้นมาเป่านะครับแล้วก็รายการอนาชาติเนี่ย
เคยทำหน้าที่ในอาเซียนคัพ สองพันสิบแปด แล้วก็เคยไปทำหน้าที่ในวีลีกของเวียดนามมาแล้ว
ในปี สองพันสิบหก นะครับ ครับจริงๆก็สี่นัดเนี่ย สามนัด
คือเป็นผู้ช่วยผู้ตัดสินผู้ตัดสินที่สี่ นะครับแล้วก็เพิ่งทำหน้าที่ผู้ตัดสินที่หนึ่งครับ
ก็คือเกมเมื่อวานนี้นะครับที่ถือว่าเป็นการทำหน้าที่ครั้งสุดท้ายของเจ้าตัวด้วยใช่
นะครับเป็นเกมที่หนองบัวพิชยาเอฟซีเนี่ยครับเปิดบ้านพบกับราชบุรีเอฟซีนะครับ
เกมไทยลีกเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับก็ดูเกมกันหน่อยเป็นนาทีที่สิบหกนะครับ
ราชบุรีนำก่อนหนึ่งศูนย์นะครับจากลูกนี้ของทางแดเลนะครับ
อินเข้าไป นาทีสี่สิบห้าครับราชบุรีหนีไปเป็นสองต่อศูนย์นะครับ
จากอาวินฟอร์เตสนะครับก็จบเกมราชบุรีบุกชนะสองประตูต่อศูนย์นะครับ
ชนะสี่นัดรวดเลยไม่เสียประตูเลยด้วยซ้ำนะครับ
มีสิบสองแต้มนำเป็นจ่าฝูงชั่วคราวนะครับ
ส่วนทางหนองบัวพิชยาการยังแย่อยู่นะครับแพ้สี่นัดติดยิงใครไม่ได้เลยนะครับ
ก็สำหรับเกมวันนี้นะครับ ฟุตบอลไทยลีกทุกคู่จะมีการยืนไว้อะไร
หนึ่งนาทีด้วยกันด้วยนะครับให้กับทางเปาตีธีทิชัยนวลจันทร์นะครับ

พบกับทางนครราชสีมาอันดับหกนะครับเวลาหกโมงเย็น
พาทีมชนะสามเกมรวดแล้วก็ไม่เสียประตูด้วย
เกมนี้ยังไม่มีผู้เล่นติดโทษแบนนะครับก็จะได้ปกเก้านัน
มิดฟิลด์ตัวหลักกลับมาเป็นสิบเอ็ดตัวจริงนะครับหลังจากที่เกมล่าสุดหลุดออกไป
สามประตูนำทัพนะครับร่วมกับทางวันเดอร์ลุยส์
แดนกลางก็มีทางธิติพันธ์พ่วงจันทร์แล้วก็
ทศวรรษลิ้มวรรณเสถียรนะครับส่วนทางนครราชสีมาของกุนซือ
หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับคาดว่าน่าจะไม่มีพิสารดอกไม้แก้ว
ผู้รักษาประตูจอมเก่านะครับที่บาดเจ็บก็จะเป็นทาง

พร้อมกับจะได้พัชรพลอินทานีนะครับกองกลางตัวหลักกลับมาลงสนามอีกครั้งนะครับ
ยิงไปแล้วสองประตูแล้วก็สีโรจน์ฉัตรทองนพพลพลคำนะครับ
ผลงานพบกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วโคราชแพ้แบงคอกนะครับ
ศูนย์ต่อสอง ส่วนเลขสองแบงคอกเสมอกับนครราชสีมาสองต่อสองนะครับ
แต่ว่าเจอกันสามปีหลังสุดนะครับที่บ้านของแบงคอกปรากฏว่าเสมอสองนัด
แล้วก็นครราชสีมาบุกชนะหนึ่งครั้งนะครับไปดูโปรแกรมคู่อื่นนะครับ
หกโมงครึ่ง ขอนแก่นยูไนเต็ดครับพบกับลำปางแล้วก็เวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ
พีทีประจวบพบกับเชียงรายนะครับที่ชนะมาสามเกมติดเช่นกันครับ